ยังอยู่ที่เรื่องของพระสงฆ์แต่มีเพจดังออกมาแฉว่าพระสงฆ์รูปหนึ่ง
อยู่วัดก็นุ่งจีวงจีวอนห่มเหลืองเป็นสดิบสดีเป็นพระปกติ

กลายเป็นชุดแบบเหมือนคารวาสทั่วไป
แล้วอันนี้เพจดังแฉว่าไปอยู่กินกับเมียของชาวบ้าน

ก็ผิดแล้วนะ เออผิดแล้วนะนี่ไปยุ่งกับเมียชาวบ้านอีก ถูกต้องนะฮะ
เรื่องนี้เนี่ยนะถูกเพจดังโพสต์ลงไว้ในเฟซบุ๊คถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระรูปหนึ่ง

พระไปอยู่กินกับเมียชาวบ้านสร้างความเสื่อมเสียให้กับศาสนา อืม
รายละเอียดเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นพระรูปหนึ่งเป็นพระลูกวัดของวัดหนองตายาย
ที่ตำบลเมืองรุ้งอำเภอบ้านไร่ที่อุทัย
ข้อมูลตามเพจที่ออกมาเปิดเผยบอกว่าประมาณสองปีก่อน
มีพระรูปหนึ่งมาอาศัยอยู่ที่วัดหนองตะยาย
ช่วงแรกอ้างว่าเป็นพระมาจากลบบุรี
ก็มีการไปพูดคุยกับคณะกรรมการวัดกับชาวบ้านว่า
เดี๋ยวจะมาสร้างโบสถ์ใหม่ให้นะ
แล้วก็ถือโอกาสมาขออยู่วัดและอยู่เรื่อยมาเรื่อยมาจนสองปี
พระรูปนี้จะมีการสร้างวัตถุมงคลเช่นรูปเหรียญตะกุดอื่น
แล้วก็แจกจ่ายให้ข้าราชการในพื้นที่ให้ชาวบ้านบูชาบ้างอะไรบ้าง
อ้างว่าต้องการเอาเงินไปทำบุญเข้าวัดเดี๋ยวไปสร้างโบสถ์กัน

ก่อนหน้านี้พระรูปนี้นะครับคุณผู้ชม
คือเขาจะให้พระอีกรูปหนึ่งเป็นผู้ขับรถให้
เวลาเดินทางไปไหนมาไหนแต่ระยะหลังเนี่ยพฤติกรรมเปลี่ยน
นะฮะพระที่เคยขับรถให้สังเกตเอ๊ะทำไมในรถของท่าน
มีชุดปรายเวทของคารวาสปกติอยู่ด้วย มีทั้งปืน อืม ค่ะ อื้อฮือ
มียาไวอาก้า มีถุงยางอนามัย มีหมวกและมีรองเท้าของผู้หญิง
พระก็เลยสงสัยก็เลยไปถามพระรูปนั้นว่าท่านทำไมท่านถึงมีของ
แบบนี้เนี่ยรถท่านเต็มไปหมดเลย พระรูปนั้นก็เลยไม่พอใจ
ก็เลยสั่งอะไม่ต้องมาขับรถแล้วนะเปลี่ยนไปเอาพระบวชใหม่มาขับแทน
แล้วกันอะไรอย่างนี้พระที่เคยขับรถให้ก็เลยออกมาเล่าถึงพฤติกรรมของ
พระรูปนั้นให้คณะกรรมการวัดฟังแล้วก็ให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง
พร้อมทั้งพยายามติดตามพฤติกรรมของพระรูปเนี้ย จนไปรู้ว่าพระรูปเนี้ย
มีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่หนึ่งหลัง กรรมการวัดก็ตามแล้วก็ไปถ่ายคลิป
ดีโอที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละก็เห็นภาพว่าเอ้าไม่ได้ห่มจีวอนนี่
มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งมีบ้านอยู่ในตลาดนั่นแหละแล้วทั้งคู่ก็พากันไปอยู่ที่บ้านนั้น
สองต่อสองแน่นอนแบบนี้มันไม่เหมาะสมมันอาบัติปราชิกแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ
นะฮะเพราะว่าถือว่าผิดนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมนะฮะ
คือพระที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลก็พาคนเข้าไปดูในห้องกุฏินะฮะ
แล้วก็ไปดูว่าเขาทำอะไรยังไงบ้างก็จะมีเรื่องของวัตถุมงคลต่างมากมายอยู่
แต่ที่สำคัญก็มีปืนด้วยนะฮะมีกระสุนปืนด้วยนะฮะ
นี่อยู่ในกุฏิของเขานี่เห็นไหมเต็มเลยนะฮะ
แต่ล่าสุดพระรูปที่เป็นต้นเรื่องเนี่ยออกจากวัดไปแล้วอืม
หลังจากเสร็จงานกระถิ่นของวัดนะฮะ
ชอบบอกชาวบ้านว่าจะมาสร้างโบสถ์ชาวบ้านก็ดีใจทำบงทำบุญกันไป
ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่ามีการหอบเงินวัดเป็นล้านหนีไปเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าได้เงินจากกระถิ่นไปแล้วไงเออ
ตอนนี้เดี๋ยวต้องเร่งสืบสวนแล้วก็เอาตัวมาดำเนินการต่อไป
เพราะถือว่าทำให้วงการผ้าเหลืองเสื่อมเสียนะครับ
จริงนะมีสองข่าวติดเลยอะ